ส่วนเรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะคะ
ก็เป็นการย้ำเตือนว่าใช้รถใช้ถนนร่วมกันก็ต้องรับผิดชอบร่วมกัน
เพราะมันส่งผลกระทบกับคนอื่นอื่นนะคะคือรถหลายคันเนี่ย
วิทย์จะเกิดอุบัติเหตุค่ะใครเจอแบบนี้ก็หวาดเสียวแล้วค่ะ
เพราะว่าวิ่งขับอยู่เนี่ยลื่นแล้วก็หมุนเคว้งกันหลายคันเลยค่ะ
อันนี้ค่ะคุณผู้ชมเราให้ดูส่วนหนึ่งนะคะ อ๋อนี่ส่วนหนึ่งเหรอ
ใช่เขาบอกว่าตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้นะคะเนี่ยรถรถที่มาผ่านตรงจุดเนี้ย
เป็นแบบนี้หลายคันเลยนี่เอาจริงนะโชคดีที่ถนนมันค่อนข้างโล่งหน่อย
ไม่อย่างนั้นไม่รู้นะคะทำความเร็วมาไม่รู้จะหนักหนาสาหัสขนาดไหนเนี่ยค่ะ
ยวแทนบ้านหลังเจ้าของกล้อง ใช่นะคะมอเตอร์ไซค์กระบะรถตู้
มีหมดค่ะนะคะคืออย่างน้อยเนี่ยสี่คันแล้ว
คุณเกมซึ่งเป็นคนที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุเนี่ยเอาภาพจากกล้องวงจรปิด
มาให้เราดูนะคะเขาบอกว่าตลอดทั้งวันบนถนนเส้นทุ่งใหญ่เขาพนม
โดยเฉพาะตรงนี้ที่เป็นทางโค้งเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งรถกระบะรถมอเตอร์ไซค
หลายคันเลยเสียหลักเพราะว่าถนนลื่นไม่ใช่เพราะโค้งนะคะ
ถนนมันลื่นค่ะเขาก็คาดกันว่าช่วงกลางคืนเนี่ยมีรถบรรทุก
ผลผลิตทางการเกษตรอย่างเช่นพวกปาล์มน้ำมันหรือว่าน้ำยางพาราวิ่งผ่าน
แล้วก็ทำของเหล่านี้ค่ะหกเรียราชเอาไว้แล้วฝนตกด้วย
คือชาวบ้านเดือดร้อนกันมากเลยค่ะคนที่ใช้รถใช้ถนน
แต่โชคดีที่ไม่มีใครเสียชีวิตมีเพียงบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ก็หลาย
ราย เพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะเป็นภาพเป็นคลิปที่เราเอามาย้ำเตือนผู้ประกอบการนะคะ
โรงงานน้ำมันปาล์มหรือว่าชาวสวนยางก็แล้วแต่
ที่บรรทุกผลผลิตทางการเกษตรขอให้ช่วยดูหน่อยค่ะ
แล้วก็ฝากถึงเจ้าหน้าที่ช่วยเข้มงวดกวดขันผู้ประกอบการที่ละเลย
และไม่ได้รับผิดชอบเพียงพอจนสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านแบบนี้ด้วยนะคะ
เพราะท่านก็ใช้ถนนเส้นนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ถ้าผู้ประกอบการคนอื่นไม่รับผิดชอบวันหนึ่งท่านก็อาจจะต้องเจอกับสภาพเดียวกันแบบนี้ด้วยนะคะ